มาถึงแล้วค่ะสนามบินเบตงแม่เขาเปิดให้บริการแล้วนะคุณผู้ชม
ใครจะมาเที่ยวก็บินตรงลงตรงนี้กันได้เลยดิฉันพร้อมเที่ยวมากเลยค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าสภาพอากาศจะเอื้ออำนวยหรือเปล่าว่ากันว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
ฝนจะเทลงมาอีกแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบมีนาคมสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยค่ะช่วงนี้นะคะมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมา
บ้านเราเนี่ยอุณหภูมิร้อนอยู่แล้วค่ะก็เลยทำให้เกิดฝนฟ้าแปรปรวน
ภาคเหนือภาคอีสานสภาพอากาศนั้นจะค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
คือช่วงกลางวันเนี่ยอากาศร้อนและช่วงบ่ายช่วงค่ำจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนตกหนักบางแห่งระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าร้องฟ้าผ่าเอาไว้ด้วยค่ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ระวังลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าระวังนะคะอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
คลื่นในทะเลภาคตะวันออกสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิถือว่าเที่ยวทะเลได้สบายนะคะแต่ระมัดระวังฝนกันนิดนึง
ช่วงของพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่
คนที่อยู่ในเมืองหลวงก็ระมัดระวังต้นไม้หรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงกันนะคะ
สองวันนี้ต้องเฝ้าระวังกันด้วยค่ะเรื่องของลมฝนที่จะพัดพาเทลงมาค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเตรียมความรับมือเอาไว้เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ใครจะท่องเที่ยวก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปเที่ยวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ